เรื่องของของขวัญเนี่ย แน่นอนปีใหม่แบบนี้เราก็ต้องสรรหาของขวัญดีๆเก๋ๆโดนๆไปฝากคนที่เรารักใช่ไหมคะ ค่ะ ครับ
ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะปีใหม่เนี้ยจะซื้ออะไรดี ดิฉันมีขนมเค้กไอเดียเก๋มาแนะนำกันด้วยคุณผู้ชมคะ
บอกเลยว่าสุขใจทั้งผู้ให้ประทับใจทั้งผู้รับแน่
นี่ไง น้องใบตองเห็นแล้วถึงกับขั้นกรี๊ดตกอกตกใจเลยเหรอคะ ทำไมอะ เค้กหน้าตลอดข่าว
เหมือนที่ไหนในโลกแน่นอน เก๋ๆมีโลโก้ เดี๋ยวนี้เราลองมา เราต้องทำหน้าขนาดนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยแต่เหมือนเหมือนอยู่ เราลองทำหน้าให้เหมือนหนึ่ง
คุณโกรธใครอะ ไม่ทำ

แต่ดูแล้วเนี่ยแบบเออใช่เลยอะตลอดข่าวเลยค่ะ
น่า รักมา ก ใช่ โอ้ย เนี่ย
ใครได้รับเค้กที่เป็นหน้าตัวเองแบบนี้ชอบแน่นอนคุณ
โอ้โหนี่จะตักน่ากินเลยอะ

ค่ะ กินไงทำลายหลักฐานไม่อยากเห็นหน้านานเท่าไหร่

ตัวเอง ลืมดูคุณชนะ

ที่ทางผู้ที่ผลิตเค้กเนี่ยก็คือ
นักศึกษาและคณะอาจารย์ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์
ร่วมกันทำขึ้นเป็นพิเศษให้กับพวกเราชาวตลอดข่าว
แล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นมีอีกหลายแบบเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
คือเรื่องราวที่มาของไอเดียเก๋นี้นะคะ
ท่านผอวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์
ผอ.ไพฑูรย์ตันธานนท์เล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะคะ
นักศึกษาของทุกสถาบันของทุกแผนกในทุกวิชาเนี่ยค่ะ
จะร่วมกันทำเค้กแล้วก็จำหน่ายให้แก่ลูกค้าในพื้นที่
รวมถึงต่างจังหวัดใกล้เคียงด้วย
ปีนี้เขามีแนวคิดในการทำเค้กสี่แบบด้วยกัน
แบบแรกคือทำเค้กจากทุเรียน
คนที่ชื่นชอบเขายังมีอยู่เยอะนะ ครับ
โดยเฉพาะใช้เนื้อทุเรียนลับแลแท้เลยนะคะ
เขาสั่งมาสต๊อกเอาไว้เกือบหนึ่งตัน

แบบที่สองก็คือแต่งหน้าเค้กเป็นรูปหน้าคน
เอาภาพถ่ายมาเขาก็จะสเก็ตแล้วก็มาร่างมาวาดให้เป็นไปตามรูป

และอีกแบบหนึ่งกำลังใกล้เข้ามาแล้วก็คือเค้กสนับสนุนประชาธิปไตย
เพราะว่าปีหน้าจะมีการเลือกตั้งแล้วค่ะ
เขาก็เลยอยากจะทำเค้กสนับสนุนส่งเสริมการเลือกตั้ง
มีโซโลแกนด้วยบอกว่าขายเค้กไม่ขายเสียง นี่
แล้วก็มีซื้อเค้กไม่ซื้อเสียง ครับ
เป็นการสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยสนับสนุนการเลือกตั้ง
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีด้วย
นี่ มีจ่าแซมด้วย อันนี้

เรียกว่าอยากจะให้มีรูปใครคุณก็สามารถไปบอกได้เลย

ดีครับ เออ ให้ปีใหม่นะคะ ไปให้ลุงตู่ ค่ะ
แล้วมันไม่แค่นั้นไงเพราะว่าเขายังมีการสมนาคุณพิเศษให้กับลูกค้าด้วย
เค้กเนี่ยมันจะมีแผ่นรองเค้กข้างล่างใช่ไหมคะ
ถ้าหากว่าทานเค้กหมดแล้วไปเจอลายเซ็นของผู้อำนวยการ
จะได้รับพระพุทธชินราชเลี่ยมทองอีกสองรางวัลด้วย

ได้เค้กอร่อยแถมยังได้ลุ้นพระพุทธชินราชด้วยนะคะ
ไอเดียเก๋แบบนี้ใครอยากจะเป็นเจ้าของอยากจะสั่งนะคะ
สามารถโทรไปติดต่อสอบถามกันได้
ตั้งแต่วันนี้เนี่ยจนถึงสองมกราคมนะในช่วงปีใหม่พอดี
ขนาดเค้กมี หนึ่งถึงสอง ปอนด์ราคาปอนด์ละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทเท่านั้น
แล้วเปิดมาไม่นานนะคะตอนนี้มียอดสั่งจองเกือบ ห้าพัน ปอนด์แล้ว

เขาตั้งเป้าเอาไว้เลยว่าจะผลิตไม่น้อยกว่าหนึ่งหมื่นปอนด์
รายได้รวมแล้วกว่าล้านบาทเลยคุณชนะ
แล้ว เขาได้ถามมาไหมผู้สื่อข่าวเราว่า เค้กหน้าตลอดข่าวของเราขายดีไหม ต้อง

เขาไม่ได้ทิ้งเขาน่าจะเก็บเอาไว้ให้กับเรานี่แหละ

เค้กไม่ใช่ผลไม้ดอง เก็บไว้นานอะไรขนาดนั้น

นี่คุณผู้ชมเห็นเค้กแบบนี้นี่แบบคือเราประทับใจใช่ไหม
แล้วเวลาเราซื้อเนี่ยยังได้สนับสนุนน้องนักเรียนนักศึกษาด้วยนะ
เพราะว่ารายได้เนี่ยนอกจากจะเอามาปันให้กับน้องที่เขามีส่วนร่วมแล้วเนี่ย
ยังเอาไปใช้สนับสนุนโรงเรียนแล้วก็มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กที่เรียนดีแต่ยากจนด้วย
บางทีก็ต้องมานั่งเดานะว่าหน้าพวกเราสามคนนี้รสชาติอะไร
แต่ถ้าของใบตองนี้ผมพอจะเดาออกน่าจะรสมะนาว

ใช่ก็ สาวเปรี้ยวโอ้โห มาเป็นสวนบอกให้ ค่ะ ค่ะ
มีมะนาวดิฉันเป็นมะนาวคุณก็มะนาวเหมือนกัน